คุณผู้ชมจำได้ไหมนายสมประสงค์บริบูรณ์

นายจ้างทิ้งเอาไว้ริมทางรถไฟ
แล้วสายใหม่ต้องรอดเขาช่วยจนกลับบ้านได้ที่จังหวัดตาก
ก็มีหน่วยงานต่างมาช่วยดูแลมาช่วยตามหาค่าจ้าง
ที่ถูกนายจ้างโกงด้วยนะคะเมื่อวาน
เมื่อคืนนี้เนี่ยไทยรัฐนิวโชว์ได้สัมภาษณ์หมอปลาค่ะ
แล้วก็ได้ข้อมูลมาอีกมุมหนึ่งจากทางหมอปลานะคะบอกว่า
หมอปลาบอกว่าเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว
เขาก็เคยช่วยเหลือสามีภรรยาคู่นี้
โดยพาไปอยู่บ้านที่จังหวัดเพชรชบุรี
หลังจากทราบว่าทั้งสองคนถูกเจ้านายหลอก
ตอนนั้นเนี่ยภรรยาป่วยเขาก็มองว่าบ้านของเขาอยู่ใกล้โรงพยาบาล
ก็เลยให้สามีภรรยาคู่นี้มาพักที่บ้าน
จะได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลง่าย
แต่หลังจากอยู่ที่บ้านได้สองสามวัน
ทางฝั่งสามีไปขอเงินคนแถวบ้าน
แล้วก็มาขอเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดตาก

แต่ก็ให้เงินติดกระเป๋าไปแล้วก็ไปส่งขึ้นรถตู้ด้วย

ภายหลังในจ้างที่สามีภรรยาคู่นี้อ้างว่าหลอกไปทำงาน

แต่ก็ไม่อยากฟันทงว่านี่เป็นการหลอกลวงหรือเปล่าค่ะ
พอมาเห็นข่าวในเพจสายใหม่ช่วยด้วยเฮ้ยสายใหม่ต้องรอด ว่าผู้ชายคนนี้เอาเมียเอาไว้ตรงคาง สะพานรถไฟใช่ไหมตรงทางรถไฟตกใจเลยเฮ้ยเมื่อเดือนตุลาเนี่ยเราช่วยคุณไปแล้ว
พอเราบอกว่าเราไม่เปิดบัญชีรับบริจาค

ไปขอเงินหรือเปล่าอันนี้คือแค่ตั้งข้อสังเกต

ครับ แต่ถ้าเขารักษาจริงเมียเขาก็หาย

แล้วกับหมอปลาส่งไปจังหวัดตากแล้ว

ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถาม
นายสมประสงค์เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ

ขออภัยปีหกสี่ปีที่แล้ว
ภรรยาไม่สบายเขาก็จะกลับบ้าน

แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากหมอปลาจริงค่ะ
นายสมประสงค์บอกอย่างนั้นหลังจากนั้น
ในจ้างเห็นไลฟ์สดของหมอปลาก็โอนเงินค่าจ้างมาให้ประมาณ สามสี่พันบาท
ตอนนั้นเขากลับมาอยู่ที่จังหวัดตากแล้ว
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้โกหกหรือหลอกลวงแต่อย่างใดค่ะ
ที่หมอปลาออกมาพูดว่าช่วยช่วยแล้วกลับไม่ถึงบ้าน

ว่าตอนนั้นผมอยู่ตากผมมีหลักฐานการมาหาหมอทุกอย่าง

ผมได้จากน้องชายหมอปลาหนึ่งหนึ่งพันบาท
แล้วก็คนที่มาส่งตรงสถานีรถไฟ
ที่ทำงานกับหมอปลาเขาให้เพิ่มมาอีกสองร้อย
เขาบอกว่าช่วยค่ารถครับเท่านั้นแหละครับ
ก็ไม่ได้มีการบริจาคอะไรให้ผม
ผมก็เลยอยากจะแย่งหมอปลาว่าผมมาจริงผมกลับมาจริง

นี่ก็เป็นคำชี้แจงของนายสมประสงค์นะคะ
ส่วนเรื่องของอายุที่หลายคนสงสัยกันเนี่ย
นายสมประสงค์บอกจริงแล้วตอนนี้เขาอายุห้าสิบปี
เขาเกิดปีหนึ่งสี่แต่ว่าที่อายุมันเหมือนออกมาดูน้อย